เราทำงานตามหน้าที่ของเราจนมาเจอพี่โน่
เราไม่ได้คิดอะไรเลยถึงขั้นว่าจะต้องเป็นแฟน
เราชื่นชอบเขาเราอยากแซวเขา
กลับกลายเป็นเคมีที่ตรงกันจนทำให้
มีงานขึ้นมาอีก ใช่ค่ะ อืม
แพทช่วงนี้ต้องยอมรับว่าดังขึ้นเยอะ
ราศีไหนในปีนี้มีสิทธิ์งานเยอะเงินก็เยอะด้วย
คือถ้าในห่วงเวลานี้นะน่าจะเป็นราศีกรกฎ
แต่เขาไม่ได้ต่ออีกนิดนึงว่ารายจ่ายก็เยอะด้วย
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะราศีกรกฎเนี่ยในขณะนี้

ราหูตัวที่ค้นทรัพย์ก็อยู่ในเรือนการเงิน
แต่คนเกิดราศีตุลนะ ก็เป็นราศีที่จะได้ราบผลเพราะอะไร
พระราชบดีโคจรในเรือนลาพะ
แต่ไอ้เสาอังคารอยู่เรือนการเงินแปลว่ามีรายจ่ายที่ต้องจ่าย
เพราะฉะนั้นกรกฎกับตุลเนี่ยงานเยอะเงินเยอะในห่วงเวลานี้

พ่อพันธุ์ไม่ได้เลย เออเดี๋ยวก็ได้นี่ไง

งานจะรุ่งแต่รักเนี่ยจะร่วง

คือราศีเมษกรกฎตุลมังกรเนี่ย

เป็นราศีธวารที่งานเนี่ย
รุ่งเรืองมากมีโอกาสขยับขยาย
เปลี่ยนแปลงเช่นเริ่มต้น

เพราะฉะนั้นคนที่ลักษณะแบบนี้เนี่ย
ถ้าเอาเวลาไปใส่ใจเรื่องความรักนะ

เพราะฉะนั้นในส่วนมากของคนที่งานรุ่ง
ความรักล่วงผมก็ต้องทายไว้ก่อนว่า

ใครที่มีครอบครัวแล้วให้ประคับประคอง
ให้อภัยเข้าใจกันจบครับ

ก็คือจริงๆเวลาแพทดูดวงหรืออะไรเงี้ย

บอก เคลียร์ งานก็คือมีแน่นอนถูกไหมคะอาจารย์

เดี๋ยวแพทย์เป็นอย่างนี้ เออ
มีดาวการเงินในพื้นชะตาเนี่ยเป็นกาลี
คำว่าเงินเป็นการีแปลว่าอะไรแพทย์รู้ไหม
แปลว่าเงินนั้นเปรียบประดุษเป็นน้ำแข็งที่ละลายหายไป
เปรียบประดุษไฟที่ลุกหายไป

ประการแรกใช้ตะบี้ตะบัน มันก็จบหมด
สองได้เงินมาไม่ใช้ก็ต้องรักษาแม่ดูแลครอบครัว
อันนี้คือการถมความเป็นกาลีในการเงินที่หาได้เรื่อย

การที่จะมีบุญที่ให้มีทรัพย์คือการที่โบสถ์นั้นสร้างอยู่
เราไปร่วมบุญสร้างจะมากจะน้อยด้วยศรัทธา
จะนำมวลชนของเราไปครอบครัวเราไปสร้าง
หรือจะสร้างสาราหรือจะช่วยเหลือใครที่ช่วยเหลือเป็นปัจจัย

เป็นกำลังบุญเกื้อกูลมาให้เกิดทรัพย์ในชาตินี้
ไม่ใช่นั่งปฏิบัติธรรมแล้วให้รวยมันคนละเรื่อง
บุญนั้นทำบุญปฏิบัติทำให้เกิดสติเกิดปัญญา
แต่บุญทำด้วยทานเนี่ยทำให้เกิดทรัพ
เพราะฉะนั้นแพทย์ก็สร้างไปเป็นบารมีบุญ
ให้แม่ให้พรให้แม่ให้ลูกร่ำรวยมีโชคดี
คนทั้งหลายทำอย่างนี้ได้คือแพทย์จะมีเงินไม่ขาดสาย
แต่ถ้าเกิดอยากจะมีทรัพย์ร่ำรวย
ให้เอาเงินไปซื้อที่ซื้อบ้านซื้ออะไรที่เป็นเป็นเป็นเป็น
ทรัพย์ที่มันต้องผ่อนชำระไปเรื่อย
แต่พอถึงเวลาปุ๊บไม่รู้ตัวอ้าวมันมีทรัพย์แล้วนี่หว่า
ใช่ไหมเจ้าหนี้ตาเจ้ากรรมในเวรตามไม่ทัน อะฝากข้อคิดไว้ค่ะชีวิตน้องแพท ก็อย่าง
เป็นข้อคิด อย่างที่อาจารย์บอกอะค่ะว่า คือตัวตัวแพทย์เนี่ยอาจจะโชคดีคือในในเรื่องของหลาย ๆ อย่าง

แล้วก็เป็นคนที่มีสตินี่คือสิ่งสำคัญจริงๆค่ะเป็นคนมีสติ
แล้วก็เวลาจะทำอะไรหรืออะไรอาจจะดูเหมือนเป็นคนไม่ค่อยคิดแต่จริงๆคิดนะคะ
แต่มันอาจจะได้เท่านี้จริงอะไรอย่างนี้
และในสิ่งที่พลาดเราก็เก็บมาเป็นแง่คิด
แล้วก็โชคดีที่อาจจะด้วยพอเราเริ่มเริ่มต้องดูแลคนป่วยอะไรเงี้ย
แพทย์ก็เริ่มหันไปไปเข้าวัดฟังธรรมสวดมนต์
คือเข้าใจอะไรง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้ชีวิตเราแบบมองโลกบวก
เป็นคนสดใสแบบนี้ได้ตลอดเวลา แล้วก็โชคดี
คือเพชรอยากให้ทุกคนอะมองบวกไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างมันดีไปหมด
แต่คือในความไม่ดีแพทย์อยากจะให้มองอีกมุมนึงด้วย
ว่ามันจะไม่ได้มีความดีเราจะได้ชีวิตเราจะไม่รู้สึกหม่นหมองว่า
ทำไมเราอย่างงู้นทำไมเราอย่างนี้
เปลี่ยนจากคำถามว่าทำไมมาหาอะไรที่มันแบบ
เราทำอันนี้ดีไหมเราปรับอันนี้ดีหรือเปล่า

มองโลกในแง่ดีไม่ได้หมายถึงว่าโลกต้องสวยทุกเรื่อง

เรามักจะได้ยินหลาย ๆ ครั้งที่มีคนสอนเราบอกว่า
ในความโชคดีมันจะมีความโชคร้าย
แต่ในขณะเดียวกันในความโชคร้ายมันก็จะมีความโชคดี
ในดีมีเสียในเสียมีดีค่ะ
ท่านผู้ชมฮะบางทีคนเรามีปัญหา
ไม่จำเป็นจะต้อง หน้าบึ้ง หน้าเครียดหน้าดำตลอดเวลา
ดาวของเราในค่ำคืนนี้ทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วว่า
เออ ปัญหาเขาเยอะมาก
ปัญหาที่บางทีเราออกไปนอกบ้านเนี่ยเก่งจริงๆ
แต่ปัญหาที่เราไม่สามารถแก้กันได้ทุกคน

แต่สิ่งหนึ่งฮะเขารู้จักที่จะตอบแทนพระคุณ
ลองถามตัวเราเองสิฮะตัวมดดำเองด้วยตัวพิธีกรเองด้วย
เรารอแต่ว่าเดี๋ยวรอให้ฉันรวยก่อนเดี๋ยวรอให้ฉันอันนั้นก่อน

เราแน่ใจแล้วเหรอว่าชาตินี้ เราจะรวย
เราแน่ใจแล้วเหรอว่าชาตินี้เราจะมีวันนั้น

แล้วจะมีเวลาเหลืออีกนานเหรอฮะ

บนความลึกลับซับซ้อนเนี่ยมีคำถามคำถามหนึ่งว่า
เราจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นคนดีคนชั่ว

ความกระตันยูเป็นเครื่องหมายของคนดี
จงจำเอาไว้อย่าติดอย่าตัดสินใครที่ว่าเหตุการณ์

อาจจะเป็นอีกหนึ่งเวทีเท่านั้นที่คุณได้เห็น

เพราะฉะนั้นมาช่วยให้กำลังใจว่า

แล้วก็ร่วมกันทำชีวิตให้ร่ำรวยมั่นคง
เพื่อดำรงความกระตันยูต่อไปอีกยาวไกล
ครับ ขอบคุณนะคะทำยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ขอบคุณแพทณปภาค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมรายการทอล์กทะลุดาวค่ะ
คุณผู้ชมคะกลับมาพบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าค่ะ
เวลาสี่ทุ่มทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันนี้

แขกรับเชิญวันนี้จะไม่สร้างความทุกข์ให้เลย

ว้าว นี่ของทุ่มหัวหรือใหญ่ทุ่มหัว
มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะถ้า

ตามช่วงที่เกิดราศีเมษเป็นราศีแม่ธาตุไฟ

ลักษณะราศีมิถุนราศีมิถุนเป็นราศีธาตุลม
ลมก็แปลว่าอารมณ์แปรปรวนและเปลี่ยนแปลงง่าย
เป็นคนคิดไวเบื่อเร็วเป็นเด็กช่างพูด

ก่อนนอนหนูจะนึกไปตลอดเลยว่าหนูจะต้องมีรถคันนี้คันนี้อะไรอย่างนี้

จนแบบว่าพ่อแม่เล่นลิเกกลางวัน
หนูก็ไปขอทานเพื่ออยากได้เงิน
เป็นคนที่กล้ากล้าที่จะแสดงออก

แดนเซอร์อะก็ถอดเลยเหลือกางเกงในตัวเดียวแล้วก็ใส่ถุงน่องอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เราก็ทะลึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบมี ก็เลยทำมั่ง
พี่พี่ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เดินไปจับอะไรอย่างเงี้ยหนูก็